ซึ่งทางตำรวจเนี่ยบุกไปจับสามผู้ต้องหา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่นักบินรถแต่งนะคะ
อยู่ในพื้นที่ทั้งลบบุรีแล้วก็สระบุรี
แล้วไปตรวจสอบบัญชีมีเงินหมุนเวียนอยู่ในนั้น
ถึงกว่าแปดร้อยล้านบาททีเดียวนะคะ
ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้เป็นภาพที่แม่ของนายปณทัศน์
โผล่เขากอดเลยอะหลังจากที่ถูกตำรวจจับนะคะ

ฟังเสียงบรรยากาศในช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณแม่ก็เข้าไปกอดนายปณทัศน์
เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับตำรวจ

หลังจากที่ตำรวจนำตัวมาตรวจค้นบ้าน
โดยระบุบอกว่าไม่เคยทราบมาก่อนเลยจริง
ลูกชายไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ

ไม่รู้ว่าใช่เจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
ถ้าเจ้าหน้าที่จริงเราก็ไม่ห่วง

เลี้ยงลูกมาอย่างดีคือไม่คิดว่าเขาจะมาข้องเกี่ยว

ก็หวังว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างแท้จริง

ราสาททองโอสถผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการแถลงหลังจากมีปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น
ตามแผนยุทธการสยบภัยรีหกสิบสามทับสี่
เครือข่ายนักบินรถแต่งเนี่ยแหละค่ะ โดย เอ่อ มีการแถลงเรื่องของปฏิบัติการ
ที่เข้าไปปิดล้อมบ้านเล็กที่ห้าสิบสี่ทับสามหมู่ห้า
ที่ตำบลพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทที่สระบุรีนะคะ
การไปปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการสืบสวนแล้วขยายผลพบว่า
มีกลุ่มนักค้ายาเสพติดที่ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มาเข้ามายังตอนในของประเทศไทยโดยในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีการตรวจยึดยาไอซ์น้ำหนัก สามร้อยสิบเก้า กิโลกรัมที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาได้
พอมาเดือนตุลาคมค่ะก็สามารถตรวจยึดเฮโรอีนน้ำหนักหนึ่งร้อยห้ากิโลกรัม
และมีเคตามีนน้ำหนัก สามร้อย กิโลกรัมได้อีก มาถึงเดือนธันวาคมสามารถจับกุมนายสามารถแก้วสุวรรณและนายใกล้รุ่งเต็มทวี
พร้อมด้วยยาบ้าหกล้านเม็ดและยาไอซ์น้ำหนักหกร้อยกิโลกรัมรวมราคายาเสพติดทั้งหมดแล้วเนี่ย
อยู่ที่ประมาณพันสองร้อยล้านบาทนะคะ ซึ่งจากการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ถึงสามครั้งเนี่ย
ตำรวจเขาก็ขยายผลแล้วค่ะแล้วก็ออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกสามราย
ก็คือปัณทัศน์หรือจิมมี่วงพันธ์ที่ถูกจับกุมเนี่ยนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายธวัชชัยหรืออาร์ตแก้วมณีอายุ ยี่สิบสาม ปี และนายณัฐพลหรือบี้ราชธานีอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยนะคะ
ทั้งสามคนเป็นกลุ่มเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญด้วยค่ะ
จากการนำตัวนายจิมมี่ไปสอบปากคำเนี่ยเขาให้การรับสารภาพ
อ้างบอกว่าทำมาแล้วเนี่ยสามครั้งได้ค่าจ้างในการขนลำเลียงยาเสพติด
ครั้งละประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท ยอดรวมค่าจ้างที่ได้ทั้งหมดจากการขนยาเสพติดเนี่ย
มากกว่า สองแสน บาทอันนี้จิมมี่ให้การนะคะ
ส่วนปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมีการกำหนดเป้าหมายจุดตรวจค้นเอาไว้ ยี่สิบห้า เป้าหมายด้วยกัน
โดยเข้าจับกลุ่มตรวจค้นยึดทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์
สุพรรณบุรีอ่างทองอายุทยารวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ
ซึ่งผลจากการปฏิบัติงาน สามารถจับกลุ่มบุคคลตามหมายจับได้สามราย
ตรวจยึดทรัพย์สินรถยนต์ได้ห้าคัน รถจักรยานยนต์อีกสองคัน
บ้านและที่ดินรวมถึงมีสมุดบัญชีธนาคารและบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ
โดยมีเงินหมุนเวียนอยู่ในบัญชีประมาณแปดร้อยล้านบาท
เพราะฉะนั้นรวมมูลค่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ทั้งสิ้นก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
เขาเอาเงินจากการค้ายาไปเปิดเต็มรถด้วย
ใช่ก็เอาไปเป็นการฟอกเงินนั่นแหละ